คุณผู้ชมคะนี่บุกทลายโกดังในทุนจีนหลิวเต๋อหัว
พอได้ฟังแบบนี้แล้วฮะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไหม
มันจะเกี่ยวกับนักแสดงอะไรยังไงไหม
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจเขาไปทลายโกดังอยู่ที่นครปฐมค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าโกดังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะ
พอเข้าไปข้างในนะคุณโอ้โหเจอของกลางน่ะ
รวมรวมมูลค่าแล้วเนี่ยสิบล้านกว่าบาทนะครับ
คนที่เฝ้าอะเขาก็พูดชื่อนี้มาแหละหลิวเต๋อหัวแต่ว่าเอ๊ะ
เกี่ยวอะไรยังไงกับคนดังไหม
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ

ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่ปราบรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
แล้วก็ตำรวจที่สพนครชัยศรีเอาหมายค้นศาลจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ไปตรวจค้นโกดังแห่งนี้ค่ะเลขที่หนึ่งห้า
อยู่ที่ถนนพระบรมราชชนนีนะคะที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ทีนี้เขารู้แหละตำรวจรู้ว่า
สถานที่นี้เป็นที่เก็บแล้วก็ขายพวกสินค้าอะไหล่อะไหล่รถปลอมเครื่องหมายการค้า
เป็นอะไหล่ปลอมที่ไม่ได้คุณภาพค่ะ
มีในทุนชาวจีนอยู่เบื้องหลัง
เอาสินค้าไปขายตามร้านอะไหล่ตามอู่ซ่อมรถต่าง
ราคาที่ไปขายต้องถูกกว่าท้องตลาด

เขาใช้เป็นสถานที่เก็บแล้วก็ขายสินค้า

โอ้เจอเป็นพวกแบบสินค้าประเภทอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์หลายรายการเลย
ทั้งโซ่เฟืองหัวเทียนลูกปืนจานดิสเบรกต่างๆ
รวมแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดนับเป็นชิ้นสองแสนกว่าชิ้นค่ะ
มูลค่าก็เป็นสิบล้านบาทนะ
ทีนี้ไปถามถามคนที่ดูแลโกดังคนนี้หน่อยค่ะ
ชื่อว่านายสุนทรอายุยี่สิบสี่ปี
เขาบอกว่าผมเนี่ยได้รับว่าจ้างจากนักธุรกิจชาวจีน
นักธุรกิจคนนี้ชื่อหลิวเต๋อหัวค่ะ
เป็นนักธุรกิจนะให้คอยดูแลสินค้า
จะเอาสินค้านี้ไปขายให้กับลูกค้า

ก็พอตำรวจเห็นแบบนี้แล้วตำรวจก็มีการตรวจยึดเอาไว้
สินค้าทั้งหมดเลย สองแสน กว่าชิ้นแล้วแน่นอนค่ะ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตามกฎหมายต่อไปแต่เห็นไหมพาดหัวข่าวแบบนี้
ที่แรกก็ตกใจเอ๊ะนึกว่าเกี่ยวกับคนดังอะไรยังไงหรือเปล่า
สุดท้ายก็คือนักธุรกิจชาวจีนชื่อเดียวกันเนี่ยนะคะ ครับ